เอาส่วนที่จังหวัดนนทบุรีนะคะชาวบ้านในหมู่บ้านพฤกษาสาม
เขาบอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจมาจัดการผู้ชายให้หน่อย
ผู้ชายคนนี้ปั่นจักรยานมาก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกมา มาขโมยชุดชั้นในค่ะ
เขาบอกพฤติกรรมมันสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับประชาชนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ต้องอยู่บ้านคนเดียว
ในพงทิพย์นิ่มคอนที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองพิมลราชพาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
หมู่บ้านพฤกษาสามค่ะในนนทบุรีค่ะ
หลังเกิดเหตุคนร้ายตระเวนขโมยเสื้อผ้าขโมยชุดชั้นใน
นางสาวลักษณะกะกะพันธ์นะคะหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงดึก
ตากเสื้อผ้าแล้วก็ชุดชั้นในไว้หน้าบ้านเช้ามาปรากฏว่ากางเกงหายไปห้าค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สะพายเป้มานะแล้วก็ปั่นจักรยานมามาคนเดียว
จากนั้นคนร้ายค่ะชอบบ้านไหนเห็นบ้านไหนตากผ้าไว้ใน
ที่มันเหมาะสมนะเขาก็จะเข้าไปใกล้ใช้ไม้สอยชุดชั้นใน
ตากอยู่ในบ้านนี่แหละพอได้แล้วเก็บใส่กระเป๋า
ปั่นจักรยานหนีไปค่ะ อ๋อตากตากไว้ตรงนี้
มาเอามาเอาตอนกลางคืน ตีสี่ครึ่งเนอะ แล้วก่อนก่อน มาเอาตอนตีสี่ครึ่ง ใช่
นั้นมันมันวันไหน ก่อนหน้านั้นวันที่เท่าไหร่
จำไม่ได้พี่แต่เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งมาตอนตีอันนั้นไม่ได้เปิดกล้องดู
เราเห็นว่าเป็นเกงในหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรไง
เอาไปสองตัวตากไว้ห้าตัวเอาไปสองตัว อ่ามันเลือกตัวไปผ้าแบบผ้าบางๆไปอะไรอย่างเงี้ย สองตัว
อ๋อผ้าหนาๆไม่เอา ไม่เอาผ้าหนาไม่เอา
อีกหนึ่งผู้เสียหายค่ะชื่อว่าคุณพรพิมลมางเขียวนะคะ
บอกว่าชุดชั้นในของลูกชายของลูกสาวของตัวเอง
ตักไว้หน้าบ้านหายไปเหมือนกันอยากฝากตำรวจสภบางบัวทองนะคะ
เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็ว
พฤติกรรมแบบนี้สร้างความไม่ปลอดภัยเลย
ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินคนในหมู่บ้าน
หมู่บ้านพฤกษาสามค่ะ